เรื่องนี้จะเป็นข่าวใหญ่อีกแล้วนะครับ
เทือนวงการศรีกากีนะฮะ
เมื่อกล้องที่ติดที่ชุดของตำรวจชั้นผู้น้อยรายนี้
สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งหมดนะครับ
ตัวเขาเองเนี่ยเขาฉุนขาดฮะ
ตะโกนโวยวายต่อว่าผู้กำกับขอเคลียร์กับผู้กำกับ
แล้วก็มีประโยคนึงที่เขาหลุดออกมาคือ
ตำรวจฆ่าตำรวจไม่ช่วยกันเลย

นายเนี่ยทำไมไม่ช่วยผมเครียดเว้ย
คุณผู้ชมฮะแต่เดี๋ยวจะไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะตำรวจชั้นผู้ใหญ่ออกมาชี้แจงประเด็นนี้แล้ว

ตำรวจฆ่าตำรวจ เพราะว่าหยัง คนมาเผาบ้านผมอะ
คนมาเผาบ้านพ่อกับแม่ผมอะ แล้วชนะคดี ชนะเพราะอะไร ชนะเพราะ
ฟังแค่นี้คุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจหรอกฮะ
แต่ต้องบอกไว้ก่อนนี่คือตำรวจชั้นผู้น้อย
และตำรวจนายอื่นของโรงพักเดียวกันอยู่นะฮะ

ว่าคนมาเผาบ้านพ่อแม่ผมแต่มันกลับชนะคดี
ตำรวจไม่เอาตำรวจด้วยกันนายไม่ช่วยส่งฟ้องผม

ใจเย็นคุณผู้ชมจริงคลิปเหตุการณ์มันยาวพอสมควรนะ
เราตัดให้คุณผู้ชมได้ดูแบบดุเดือดตรงนี้ก่อน
เพราะมันมีประโยคที่สำคัญว่าตำรวจเนี่ย
นายไม่เอาลูกน้องและตำรวจก็ฆ่าตำรวจนะครับ

ที่สพเมืองไหมที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
คลิปนี้ความยาวสี่นาทีกว่านะฮะ
ซึ่งกล้องที่ติดอยู่ตรงหน้าอกของตำรวจชั้นผู้น้อยรายนี้
สามารถบันทึกทั้งภาพและบันทึกทั้งเสียงทั้งหมดเลยนะครับ
ตำรวจชั้นผู้น้อยนะฮะก็คือสิบตำรวจเอกโบ๊ท
ขอปิดชื่อจริง นามสกุลจริงและตำแหน่งนะครับ ค่ะ
เดินทางไปพบกับภูมิกับการสภ.เมืองไหม
ที่ด้านหลังโรงพักซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของเขานะฮะ
แล้วก็ทางภูมิกับได้แจ้งกับเขาบอกว่า
จะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับสิบตำรวจเอกโบ๊ทในวันนี้นะ
หลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบความผิดทางวินัย
ทำให้สิบตำรวจเอกโบ๊ทไม่พอใจ
ตัดเพาะบอกที่เป็นแบบนี้เพราะตำรวจไม่ช่วยตำรวจ
ตำรวจฆ่าตำรวจด้วยกันนายไม่เอาลูกน้อง
และระบุด้วยว่าหลักฐานไม่มีแล้วส่งฟ้องทำไม
นี่น้ำเสียงดุดันมากฮะดุเดือดมาก
ตำรวจนายอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์หลายนาย
ค่อยเกลี้ยกล่อมให้สิบตำรวจเอกโบ๊ทใจเย็นใจเย็น
แม้ว่าไม่มีใครทราบว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้

เพราะว่าเพจดังเอามาแชร์แค่นี้

แต่ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ต้องตามต่อเรื่องนี้
และที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น

นี่ครับทางผู้การจังหวัดเนี่ยนะฮะ

ผู้การจังหวัด ตั้งโต๊ะแถลง เลยนะฮะตรวจสอบ ประวัติยาเสพติด
ผู้การนะฮะก็คือพลตำรวจตรีนพก้าวโสมณัฐนะฮะ

เอ่ยนามแค่ว่าเป็น๑๐ตำรวจโบ๊ท
ไม่ขอเอ่ยชื่อจริงนามสกุลและตำแหน่ง
อายุ สามสิบสอง ปีฮะปฏิบัติหน้าที่เป็นสายตรวจประจำสภ.เมืองไหม
เหตุการณ์ตามคลิปถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ส่วน สาเหตุ มันเกิดจากอะไร เจ้าที่ตำรวจรายนี้นะครับเมื่
ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมปีหกสี่
มีชาวบ้านเผา สั่ง ข้าวในที่ นาตัว เขาเองในส่วนของ พรรคที่ อนุญาต

แล้วไฟมันลุกลามไหม้ไปที่รั้ว
และมิเตอร์ประปาที่บ้านของสิบตำรวจเอกโบ๊ท
จำได้ไหมฮะที่สิบตำรวจเอกโบ๊ทเขาโวยวาย
มีคนมาเผาบ้านพ่อบ้านแม่ผมเนี่ยนะฮะ
ทำให้ตอนนั้นสิบตำรวจเอกโบ๊ทไม่พอใจครับ
มีการยิงปืนหลายนัด

ก็เลยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองไหม
ว่าสิบตำรวจเอกโบ๊ททำเกินกว่าเหตุนะครับ
ส่วนสิบตำรวจเอกโบ๊ท เองก็แจ้งความกลับ ชาวบ้าน เหมือนกันประวัติ ยาเสพติดก็ไม่มีพฤติกรรม เกี่ยวข้อง

พนักงานสอบสวน รับเรื่องร้องทุกข์จากทั้งสองฝ่าย ให้เขาปฏิบัติหน้าที่ทางด้าน

แต่ทั้งสองฝ่ายต่างยืนยันจะเอาเรื่องซึ่งกันและกัน
ตำรวจจะเอาเรื่องประชาชนประชาชนชาวบ้านก็จะเอาเรื่องตำรวจสิบตำรวจเอกโบสเหมือนกันพนักงานสอบสวนก็ทำสำนวนส่งพนักงานอัยการพนักงานอัยการก็รับเรื่องส่งสำนวน

ก็เป็น ตำรวจน้ำดีเหมือนกันนะปฏิบัติ หน้าที่ดีมาตลอดในส่วน ของ ความเครียดนะครับก็
ไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ครูแดก็คือครูอาสาสมัครที่อบรมเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยนะครับ
แต่พอมันเกิดคลิปแบบนี้เผยแพร่ไปในโลกโซเชียลแล้ว
โอ้โหตำรวจชั้นผู้ใหญ่อยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะครับ
ทางตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นจะ มีการ ตั้ง กรรมการโดย ส่วนตัว เนี่ย
สืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มอบหมายให้รองผู้ บังคับการ จังหวัดลง พื้นที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็ เป็น
ไปพบพูดคุยให้กำลังใจผู้ใต้บังคับบัญชา
อกจากนี้ในเบื้องต้นจะสั่งย้ายสิบตำรวจเอกโบ๊ท
ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนงานอื่น
เพื่อลดความกดดันของทุกฝ่ายก่อน
ไม่งั้นถ้าอยู่สอบพอเดียวกันก็ยังเป็นเรื่องอยู่แบบนี้นะครับ

กำลังประสานเพื่อขอสัมภาษณ์ทั้งทางสิบตำรวจเอกโบ๊ท
แล้วก็ทางภูมิกับสพเมืองไหมนะครับ

ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าก็จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมรับทราบต่อไป
เพราะคลิปมันเพิ่งกระจายออกวันนี้เองเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะฮะ
เราพยายามจะสอบถามความจริงทุกฝ่ายนะฮะ
คือคนที่ดูคลิปเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้บอกโอ้โหตำรวจด่ากันเดือด

ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ควบคุมสติไม่ได้
แล้วยิ่งตอนนี้เป็นประเด็นอยู่ด้วยไงเรื่อง อาวุธกับตำรวจเนี่ยนะคะ เออครับ